คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีพระกับชาวบ้านบนเกาะศรีชังบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ

มีผู้ชายคนนึงอ้างตัวเหนือพระด้วยซ้ำ หรือฮะ
มาไถเงินพระด้วยแล้วก็มาบังคับให้พระไปบินทบาทนะ
แล้วก็เอาของมาให้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะคือไปสั่งพระหมดเลยอะ
เขาก็งงว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครมาสั่งแบบนี้ได้ยังไง
แต่คนนี้เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินสามสิบสองไร่บน เกาะสีชังกระท่อมระฆัง
เรื่องนี้เราส่งตินะคะนักข่าวของเรากิติศักดิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูหน่อยซิ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เกาะศรีชังที่ชนบุรีนะคะเพราะว่าพระกับชาวบ้านร้องเรียนมา
ที่พักสงฆ์วัดถ้ำระคังค่ะนี่ค่ะต้นไม้เยอะเลยมีป้ายปัก เอาไว้ว่าเป็น พื้นที่ป่าไม้นะคะ ตาเดินกันไปเลยครับ
พระที่วัดถ้ำระคังกับชาวบ้านพาติทีมข่าวของเราอะไปดู สิ่งแรกที่พาไปดู เป็นท่อนเหล็กค่ะ ครับ
ท่อนเหล็กเนี้ยชาวบ้านเอาไปปักไว้ ปักไว้เป็นเขตแดน กำหนดที่ดินว่าเป็นของใครของใครบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของป่าไม้ ครับ
พระชนะศึกอายุ สามสิบเอ็ด ปี พระลูกวัดวัดถ้ำระฆังบอกว่าวัดนี้อยู่ในพื้นที่ของป่าไม้สำนักงานป่าไม้ที่เก้าชลบุรีนะคะ
เนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ ครอบคลุมไปถึงวัดถ้ำหินรู วัดผ้าเหลือง วัดถ้ำจักรพงศ์ ทางป่าไม้อนุญาตให้เจ้าอาวาสดูแลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ เมื่อปีก่อนค่ะอยู่ดีดีมีผู้ชายคนหนึ่งก็มาอยู่ที่วัดถ้ำจักรพงศ์
แล้วก็มาอ้างว่าเนี่ย ที่ดินสามสิบสองไร่เนี่ยเป็นของเขาเอาหลักมาปักเลย
กำหนดเขตแดนเลยแล้วไล่พระออกนอกพื้นที่ ผู้ชายคนนี้ก็ตั้งตัวเป็นคนมีอำนาจเหนือพระ
ครับ ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าอาวาสทั้งทั้งที่เป็นคารวาส แล้วก็ใช้พระด้วยนะคะ
เหมือนกับแสวงหาผลประโยชน์จากพระอะ ให้นำสรีระสังขารของพระที่มรณภาพ
มาให้นักท่องเที่ยวกราบไหว้อ้างว่าเป็นพระอรหันต์ เพื่อที่จะนำเครื่องลางมาให้เช่าบูชามันเป็นเงินไง
มันเป็นรายได้ ไปเรียกเก็บเงินจากพระเป็นรายเดือนอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายให้กับมูลนิธิ
ถ้าพระไม่จ่ายไล่พระออกจากวัดมีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
บังคับพระที่ออกบินทบาทว่าพระไปบินทบาทอะอาหารต้องมาแบ่งให้เขาด้วยนะ
ครับ คาดว่าสาเหตุอาจจะต้องการฮุบที่ดินวัดหรือเปล่า
จะเอาไปขายต่อให้กับในทุนเพื่อสร้างรีสอร์ทหรือเปล่า
ก็มีนายทุนนะครับเป็นบางส่วนเดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยนามเป็นนามสมมุตินะฮะ
อย่างเช่นว่ามีนายกอนะครับแล้วนางเอซึ่งซึ่งซึ่งว่าเป็นนามสมมุติเนี่ย
นายกอเนี่ยคือได้อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานนะครับ
ตั้งตัวเป็นคล้ายคล้ายคลึงกับเป็นผู้มีอิทธิพล นะครับ
แล้วก็นำพื้นที่ตรงนี้ติดต่อพวกในทุนมากว้านซื้อ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้ เขตเก้านะครับของจังหวัดชลบุรีดูแลอยู่นะครับ
ได้ มีการติดต่อ ขอเอกสารยื่นเรื่องทำสำนักสงฆ์ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็มีปัญหากันมาปัจจุบันนี้ครับอ้างสิทธิ์ก็คือมีการได้บุกรุก
อย่างเช่นเอาพ่นสีในหินนะครับที่เป็นของกรมป่าไม้เอาหลักนะครับ
ซึ่งเป็นเหล็กไปพ่นปักหลักไว้ อ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่ของตน
จริงแล้วมันไม่ใช่ครับในพื้นที่ตรงส่วนนี้มันเป็นของทางราชการ
ให้พระสงฆ์มาสามารถ สร้างสำนักพำนักและอาศัยอยู่ได้
การที่ว่าพระไปบิณฑบาตเนี่ย ประชาชนที่นี่ในเขตพักสงฆ์เนี่ยจะรู้ดีนะครับ
แล้วก็ประชาชนในในเกาะเนี่ยบางส่วนก็จะรับทราบ ว่าพระบิณฑบาตมาเนี่ย
คุณผู้ชมครับพระวิชัยอายุสี่สิบเก้าปีพระลูกวัดวัดถ้ำระคัง
บอกว่ามาอยู่ที่วัดนี้สี่เดือนก่อน อยู่อยู่ก็มีชาวบ้าน
คนนี้แหละที่เขากล่าวถึงกันนี่แหละมาเรียกเก็บเงินเฉยเลย
เก็บเดือนละห้าร้อย อ้างว่าที่พักสงฆ์อยู่ในที่ดินของเขา
ถ้าไม่จ่ายเงินก็ออกไปเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
จำแล้วเขามาไล่ผมครับ เขาบอกว่าเป็นที่เขา ของสงฆ์ เขามาไล่ทำไมแล้วเขาบอกว่าไง แล้วตกลงมันที่ของใครตรงนั้น แล้วพอพอเขาบอกว่าเป็นที่เขาเราเราบอกเขาว่าไง บอกว่าไม่ได้นี่มันที่ของสงฆ์เขา สงฆ์เขาบอกอยู่ไม่ได้เขาไม่ให้อยู่เขาไม่ให้อยู่ แล้วเรา
ไม่ได้มันของพุทธศาสนาเอาขายได้ไงใช่ไหม

แต่เขาบอกเป็นที่เก่าแก่ที่เขาจับจองไว้

ไม่ใช่หลักฐานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคนมาอ้างเฉย
ทีมข่าวก็ไปที่วัดถ้ำจักรพงศ์ค่ะก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
คือวัดนี้ก็มีสิ่งปลูกสร้างมีพระพุทธรูปมีรูปปั้นเทวรูปต่างด้วยนะคะ
แล้วก็มีโลงแก้วบรรจุร่างของหลวงพ่อทองสุขฉันทะธรรมโม
ซึ่งท่านมรณภาพไปหลายปีแล้วมีตู้เครื่องลางของขลังด้วยอะค่ะ
ให้เช่าบูชานะคะทีนี้ค่ะชาวบ้านที่ถูกกล่าวหาค่ะ
นายสมบูรณ์อายุหกสิบเจ็ดบอกว่าขอมาฟังมุมเขาบ้างได้ไหม
นี่นะคะ ให้ข้อมูลแย้งไปแบบนี้นายสมบูรณ์บอกว่า
ผมไม่เคยไล่พระออกจากวัด ผมไม่เคยมีความต้องการจะยึดที่ดินมาของผมเอง
ไม่ได้จะเอาไปขายให้ในทุนสร้างรีสอร์ทอะไรเลยไม่ได้เป็นไปตามที่ถูกกล่าวหา
เขาอ้างแบบนี้ค่ะนายสมบูรณ์บอกว่าเขาก็จับจองพื้นที่มานานแล้ว
แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่วัดถ้ำจักรพงศ์แล้วก็ตั้งเป็นมูลนิธิ
ให้พระมาอยู่ไม่ใช่ที่ของป่าไม้จริง
ติเลยบอกว่างั้นขอดูเอกสารได้ไหมล่ะมีเอกสารอะไรยืนยันไหมล่ะ
ขอดูเอกสารหลักฐานเอกสารสิทธิ์แต่นายสมบูรณ์บอกว่า
ไม่มีเอกสารการถือครองที่ดินผืนนี้ค่ะ อ้าว
ทำกันอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมันที่เกาะสีชังมันไม่มีไม่มีไม่มีโฉนดเลย ขนาดก็มีแต่บปทมามีช่วงสวัยพัฒโน ตอนนั้นเขาจะมาแจกโฉนดเป็นครั้งแรก
นะพอร้านก็ไม่มีใช่ป่ะเขาก็จองที่กัน แพงอย่างอะไร

แต่พอเขาให้พื้นที่ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรพอ
ก็ผมไปทำบ้านเลขที่อยู่ผมเป็นสถานที่มูลนิธิ
สถานที่มูลนิธิฮะเหมือนเหมือนทำแบบสรพงษ์แบบนั้นเหมือนเหมือนแบบนั้นจดทะเบียนแบบนั้น
คือว่าพระท่านคือว่ามันมีพื้นที่อยู่มีพระอยากจะมา ปฏิบัติธรรม
เรียกเก็บเหล็กปักคือว่าผมปักไว้ตั้งนานก่อนที่
ที่นี่เลย นี่เขาก็อ้างแบบนี้อะ
แกจะมาบอกว่าแกเป็นเจ้าของเพราะแกอยู่นานอย่างนี้หรอ
มันต้องมีเอกสารไงใช่ไหม ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยบอกว่า
คือรับไม่ได้ที่นายสมบูรณ์มาอ้างแบบนี้ค่ะครับก็เหมือนกับว่า
มาอนุญาตให้ชาวบ้านอยู่ได้นะแต่ต้องจ่ายเงินนะ
เป็นรายปีอะไรก็อย่างเงี้ยชาวบ้านก็เลยบอกเออแบบนี้มันได้ด้วยเหรอ
ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงหรือเปล่า บอกแกอยู่มาก่อน
เออแล้วมาเก็บเงินชาวบ้านเขาเก็บเงินพระอะไรแบบนี้นะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยป่าไม้เคยสั่งให้นายสมบูรณ์หรือสิ่งปลูกสร้างที่วัดไปแล้วนะคะ
ครับแต่เขาดื้อไม่ยอมรื้อแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินอะ
สั่งให้รื้อแล้วกรมป่าไม้เขารักษาคนรักประวัติพี่เนี่ย
คนคนรักษาเนี่ยเขาก็มาวัดบอกเขาสั่งให้ลื้อด้วย
แล้วตอนนี้จังหวะนี้เขาย้ายไปที่จันทบุรีแล้วก็จะติดต่อมีเบอร์ติดต่อเขาอยู่
ตอนช่วงนั้นน่ะที่กำลังดำเนินบอกก็บอกว่าให้รัก
เขาบอกว่า ดื้อดึงแล้วมีอะไรไหมไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรมีทรบห้า
ใช้ไม่ได้มันยกเลิกไปแล้ว ยกเลิกไปแล้วค่ะ
มันสองพันสี่แปดร้อยเท่าไหร่อะสองพัน
หลักฐานมันมีหมดนี่ของการประชุมของคุณพ่อมา
จะเก็บเอกสารมาให้หลวงพ่อหมดทุกอย่างเลย
เราไปถามทางป่าไม้ให้ค่ะคุณผู้ชม
ตกลงแล้วที่ดินตรงนี้มันยังไงกันแน่
นายนภัสตานะผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า
สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้าชนบุรีกรมป่าไม้
บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดนะคะ
ว่าสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์มูลนิธิบนเกาะศรีชัง
มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหม
ล่าสุดทางรัฐบาลขยายเวลาให้ที่พักสงฆ์และสำนักสงฆ์ทั่วประเทศ
ขอใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ป่าไม้
กับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัด
สำนักงานป่าไม้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

สามารถไปยื่นได้จนถึงวันที่เจ็ดกันยายน
ถ้าเลยกำหนดจะถือว่ามีความผิดนะคะ
ในการขอใช้ประโยชน์ที่ดินในป่าไม้

เดี๋ยวจะไปตรวจสอบนะคะที่ดินตรงนี้ที่มันมีปัญหา

เดี๋ยวจะลองไปดูให้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่